ไทยมาถึงจุดที่โรงพยาบาลเอกชนเก็บแป๊ะเจี๊ยะแล้ว
ถ้าคุณจะจ่ายโควิดแสนนึง
ไม่ใช่ค่ารักษานะไม่ใช่อะไรถ้าคุณจะเข้ามาเหยียบรักษาที่โรงพยาบาลนี้
คุณจ่ายมาเลยแสนนึงคุณผู้ชมรับได้ไหม
ข่าวนี้ผมรับไม่ได้จริงดูคลิปฮะ ทางผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลครับผม มีนโยบายว่าคนไข้ที่เป็นโควิดจะต้องบริจาคเงินคนละหนึ่งแสนบาทอย่างนี้เหรอ ใช่ครับผม ถ้าเพราะฉะนั้นแล้วเขาคือโรงพยาบาลแรกที่ตรวจพบเชื้อจะต้องหาเตียงให้หรือไม่ก็จะเป็นโรงพยาบาลสนามที่รัฐ
แล้วถ้าพี่อะสามารถที่จะให้ประกันจ่ายได้ไหมคะ อ่าตัวประกันนะครับผมจ่ายอยู่แล้ว ในค่ารักษาครับผม
สิบล้าน ครับผมอ่าถึงไม่เกินเราก็จะขอรบกวนเป็นยอดตรงนี้ด้วยครับ
ช่วยสนับสนุนโรงพยาบาลเพราะเราก็คือ
มันมีค่าใช้จ่ายที่บางส่วนเบิกไม่ได้
ครับผมทางเขาก็เลยกำหนดเงื่อนไขมา
เรื่องใหญ่ลุงตู่หมอหนูได้ยินป่ะ
เขาบอกว่าพวกคุณทำงานไม่ได้ไม่ได้ช่วยเหลือเขา

ไม่ใช่เงินอะไรนะต่อให้คุณจะมีประกัน

อยากจะใช้คำพี่ต้นอยากจะเอากูไว้ในใจ
ต้องใช้นะฮะ อย่าออกมา ต้องใช้แล้วบอกว่า แล้ว
ใครเนี่ย โรงพยาบาล
คนพูดเนี่ยต่อรองราคาเนี่ย

การสนทนาระหว่างผู้หญิงคนหนึ่งเธอป่วย
เป็นโควิดสิบเก้ากับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชน

ต่อกันไปหัวเรื่องเขาบอกว่า

เรียกเก็บเงินกินเปล่าหนึ่งแสนบาทแลกเตียง
รักษาใจความของการพูด

ไหลลงมาทำแบบนี้เหรอก อ่านะฮะ ลุ่มก้อน
เป็นวิธีการรักษาเป็นวิธีการที่จะเข้ารักษา

ถ้าผู้ป่วยยอมรับเงื่อนไขนี้ได้
โรงพยาบาลจะส่งรถพยาบาลมารับทันที
แต่ถ้าคุณเปิดผ่านตอนนี้นะครับคุณจะเสียสิทธิ์ทันที
ทำแบบนี้เลยอะ ขนาดนั้นเลยเหรอ

โอ้โหผมถึงบอกว่าข่าวนี้มีอารมณ์หน่อยนะ
ขอโทษคุณผู้ชมด้วยรับไม่ได้จริงผมได้ยินมาแล้วล่ะนะฮะ

หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเชิงลบบอกว่า
เป็นการแสวงหาผลประโยชน์กับผู้ป่วยโควิด
ซ้ำเติมทุกร้อนของประชาชนในสถานการณ์เช่นนี้
บางคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์บอกว่าเคยเจอเหมือนกัน
โดนเรียกหลักแสนหากอาการหนักเรียกสามแสน

โอ้โหนี่รีดเลือดแต่คนรวยแหละคนจนไม่มีปัญญาหรอกนะนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยเรื่องไปถึงสบสนะครับหรือว่ากรมสนับสนุนบริการสุขภาพแล้ว
โดยสบสได้ส่งเรื่องให้ตำรวจตรวจสอบข้อได้จริง
เบื้องต้นทราบว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนแถวเทพาลักษณ์ว่ะ
นะฮะจังหวัดสมุทรปราการ
หากพบว่ามีการเรียกเงินค่าจองเตียงจริง
ก็จะดำเนินคดีตามพรบสถานพยาบาล
แต่พี่ต้นมันจะหักมุมจบซะแล้วล่ะ
ทำไมฮะ เวลาต่อมามีคนเข้ามาให้ข้อมูลใต้คลิป
บอกว่าตอนนี้ทั้งสองฝ่ายเคลียร์กันเข้าใจแล้ว
ทางโรงพยาบาลที่ทำความเข้าใจกับผู้ป่วยใหม่
บอกว่าเป็นความเข้าใจที่มันคลาดเคลื่อน
เออนะฮะและขณะนี้โรงพยาบาลเนี่ยมารับผู้ป่วยไปรักษา
ที่โรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทำไมเราแทงหวยไม่ถูกขนาดนี้ มันจบง่าย อื้อฮื
อ่านะฮะ สบส แล้วสบอะไรนะ จะตรวจไหมล่ะ
ความผิดเกิดขึ้นแล้วดูใจสบสว่าจะทำยังไง

อ่านะฮะ โอ้โห อ่า
เหมือนฝากเด็กเข้าโรงเรียนอะไรประมาณเนี้ย มันต้องเรียกเออ อย่าง เงี้ยเจ็บปวดมาก ใช่มีแปเจียด้วยอะ เออ